มิ้นและคุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศในวันนี้กันหน่อยก็แล้วกันครับ
เพราะว่าวันนี้ครับเครื่องบินของกองทัพอากาศ
ก็พาคนไทยออกมาจากอิสราเอลได้อีก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนด้วยกันนะฮะ

วินาทีที่เครื่องบินกองทัพอากาศเนี่ยพาแรงงานไทยกลับมาถึงประเทศไทยในวันนี้
หลังจากนั้นครับมีแรงงานจำนวนหนึ่ง
พอก้าวเท้าลงมาจากเครื่องบินแล้วขอก้มกราบแผ่นดินแม่ประเทศไทย
เขาทราบซึ้งมากกลับมาอย่างปลอดภัยครับ
นี่คือวินาทีสำคัญในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับและมิ้นครับ

ภารกิจการนำคนไทยกลับประเทศของกองทัพอากาศครับ
ปฏิบัติการอพยพคนไทยในอิสราเอล เที่ยวบินที่ สาม แล้วนะครับ
และรอบนี้ปรับเส้นทางการบินตรงสู่กรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอล
หลังได้รับอนุญาตให้บินผ่านน่านฟ้าได้ในบางประเทศ
ซึ่งก่อนอันนี้ต้องบินอ้อมฮะก็ช่วยประหยัดเวลาเป็นอย่างมากเลย
เครื่องบินของกองทัพอากาศครับรับคนไทยกลับมาถึงที่
ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกประเทศไทย
ช่วงเที่ยง สิบห้า นาทีในวันนี้
เส้นทางการบินผ่านน่านฟ้าของ หก ประเทศในอ่าวอาหรับ
รอบนี้ไม่ต้องบินอ้อมแล้วครับ
อย่างเช่นซาอุดิอาระเบียสามารถบินผ่านน่านฟ้าได้นะฮะ

จากเดิมเนี่ยต้องใช้เวลารวมแล้ว สิบสาม ชั่วโมงเศษ
พอสามารถบินตรงได้ผ่านน่านฟ้าได้
ก็เหลือใช้เวลาเพียงแค่ แปด ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับ

ทยอยเดินลงมาเมื่อกี้นี้เราเห็นภาพบรรยากาศแล้วนะฮะ
บางคนเนี่ยถือธงชาติมาด้วย
บางคนก้มกราบแบบนี้เลยครับ
เขาไม่คิดว่าเขาจะรอดปลอดภัยมาได้
ขอบคุณทุกคนขอบคุณครอบครัวขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทำให้เขามาถึงประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยครับ
นี่นะฮะมีเจ้าหน้าที่มารอต้อนรับครับ
ภารกิจการนำคนไทยกลับมาจากอิสราเอลของกองทัพอากาศนี้นะครับ
เป็นเที่ยวบินที่สามแล้วมีคนไทยเดินทางกลับมาวันนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคน
เป็นผู้ชาย หนึ่งร้อยสามสิบหก คน เป็นผู้หญิงอีก สาม คนครับ
พอลงมาจากเครื่องตรวจสอบเบื้องต้นตรวจร่างกาย
มีแรงงานไทยป่วยสามคนเป็นผู้ชายสองคน

ต้องนั่งวิวแชร์ส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลภูมิพล

ในขณะที่ผู้ป่วยอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงมีอาการเครียดปานกลางนะครับ
พอเดินทางกลับออกมาจากสนามบินแล้ว
เครื่องบินนี้ก็จะทำหน้าที่เตรียมไปรับคนไทยต่อไป
ส่วนคนไทยที่มาถึงแล้วก็จะนั่งรถบัสครับ
ต่อไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
และสนามบินดอนเมืองก่อนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะฮะ
หนึ่งในคนที่ก้มกราบแผ่นดินไทยคือคุณนิทัศน์
พันธศรีหนองคายบอกว่าที่ก้มกราบเพราะเขาดีใจและปลื้มใจมาก

เดี๋ยวลองฟังเจ้าตัวนั้นเปิดใจเล่าให้ฟังเพิ่มเติมหน่อยฮะ
จากบ้านไปก็เกือบ สาม ปีแล้วเนาะแล้วก็ต้องไปวิ่งหลบกระสุนนะครับ ก็ รอดตายมาได้
วิ่งหลบในห้องน้ำบ้าง วิ่งหลบในห้องบ้างนะครับ แล้วก็ ตามนอกพื้นที่ก็ออกออกนอกห้องไม่ได้นะครับ
เพราะว่าออกไปก็โดนกระสุน มันไม่ไหวละ ไม่ไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะว่าก็ขอนายจ้างมาว่า ถ้าเกิดเป็นไปได้ผมขอกลับไปพักได้ไหมเพราะว่าอย่างนี้ผมอยู่อย่างนี้ผมอยู่ไม่ได้มันเสียสุขภาพจิต
นี่คือพี่นิทัศน์พันธศรีหนองคายครับ ผู้ชายคนนี้ที่ก้มกราบพื้น
อีกหนึ่งคนที่ก้มกราบแผ่นดินไทยทันทีที่มาถึงใส่เสื้อสีเทาครับ
ท่านนี้ฮะ เจ้าตัวเนี่ยทำงานอยู่ในพื้นที่โซนสีเหลืองที่อิสราเอลนะ
เริ่มจะได้รับผลกระทบแล้วอยากกลับบ้าน ที่ก้มกราบแผ่นดินทันทีที่มาถึง
เพราะแม่บอกว่าอย่าลืมกราบ
พระแม่ธรณีกราบผืนแผ่นดินไทยนะลูกนะ
เจ้าตัวกลับมาบ้านกลับมาประเทศไทย
เพราะอยากให้ครอบครัวและแม่สบายใจครับ

เหตุผลที่พี่ต้องจากทำไมนะเมื่อกี้เห็นบอก อ๋อแม่
แม่บอกให้ทำไว้ก็เลยทำให้แกสบายใจ

ดีใจครับ ไม่ไปแล้วครับผม
ครับ อายุเยอะแล้วครับ

กลับอยู่ครับ ครับผม อยากกลับอยู่นะ
ก็ต้องไปนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์นะครับ

สำหรับเที่ยวบินกองทัพอากาศเที่ยวบินที่สี่นะฮะ
จะทำการบินในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้

ด้วยสายการบินสไปเจสนะฮะไปส่งที่นครดูไบ
และจะให้เครื่องบินพาณิชย์รวมไปถึงเครื่องบินกองทัพอากาศ
รับคนไทยจากนครดูไบและกลับประเทศไทยต่อไป

คนไทยเดินทางกลับจากอิสราเอลเพิ่มอีก สามร้อยสิบเอ็ด คน
มีทั้งคนที่ไปทำงานคนที่ไปเรียน
แรงงานไทยคนนี้บอกว่าเขากลับมาเพราะครบสัญญาพอดีครับ
แต่มีเพื่อนแรงงานไทยอีกเยอะเลยที่อยู่ในพื้นที่โซนสีแดง
มีการสู้รบและต้องหลบซ่อนในอุโมงหลบภัย
หลายคนติดต่อขอความช่วยเหลือมาทางตัวพี่เขาหลายคนเหมือนกันครับแต่ยังไม่สามารถจะช่วยได้เนื่องจากว่าทางทหารเนี่ยห้ามเข้าไปในพื้นที่นั้นก็อยากจะให้ทางการไทยเร่งช่วยเหลือพี่น้องคนไทยที่ยังติดค้างอยู่ที่อิสราเอลครับ
ส่วนนายยอดชายอายุ สิบเก้า ปี และนายทักษิณ วัฒนุยานครับ
นักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดครับ
นายยอดชายคิ้วกลางกับนายทักษิณวัฒนุยาน
บอกว่าปกติต้องฝึกงานให้ครบ สิบ เดือน
ซึ่งก็จะครบกำหนดเดือนมิถุนายนปีหน้า
แต่ทางครอบครัวกลัวเหตุการณ์รุนแรงบานปลาย

เพราะว่าจุดที่ฝึกงานอยู่ห่างจากจุดสู้รบ
ก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด

ทวิภาคีระดับปวส สาขาพืชศาสตร์ไทยอิสราเอล
รุ่นที่ ยี่สิบสี่ มี เจ็ดสิบแปด คนนะครับ
ไปฝึกอยู่ในเขตอารวาของอิสราเอลครับ

ที่เหลืออีก เจ็ดสิบเอ็ด คนยังไม่เดินทางกลับ
อย่างที่บอกนะครับว่าเหล่านี้คือภาพบรรยากาศล่าสุด
แล้วก็ทางการก็จะมีการปรับแผนการเดินทางไปรับคนไทย
เพื่อนำพากลับประเทศอย่างปลอดภัย
ให้ได้เร็วที่สุดให้ได้มากที่สุดต่อไปครับ
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องแรงงานไทยทุกคนนะฮะ
และตอนนี้ตัวเลขยอดขอกลับบ้านที่มุมหน้าจอ แปดพันสามร้อยสี่สิบห้า คน

ยอดจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเนี่ยนะฮะ
เมื่อกี้นี้ก็ประมาณสัก สองพันสี่ร้อย กว่าคนนะคะ
นั่นคือบรรยากาศแห่งความดีใจทราบซึ้งใจและชื่นมื้นใช่ไหมคะ